ที่ไปให้บริการที่สนามบินดอนเมืองมาให้ชม
แถมให้ภรรยานั่งมาเป็นกระเป๋ารถแท็กซี่ด้วย
ด้านหน้าผู้โดยสารสองคนชายหญิงเขาลงเครื่องมา
เขาใช้บริการแท็กซี่เรียกจากดอนเมืองไปสมุทรสาครมิเตอร์ไม่ต้องขอเหมามาเลยแปดร้อยบาทแล้วพอขอจะลงข้าง
ไม่ยอมให้ลงแถมเรียกเงินค่าจอดอีกสองร้อยบาทคุณผู้ชม
ไปดูคลิปที่เกิดขึ้นครับ

พ้นดอนเมืองเลยไปสมุทรสาคร
ร ไปสมุทรสาครแปดร้อยมีที่ไหนครับดูป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมฟ้องแน่ครับ
ไม่ถึงดอนไม่ถึงไหนเลยสองร้อยเนี่ยจะเอาเงินผมสองร้อย อ่าเท่าไหร่ มามา
เท่าไหร่ไม่ บอกแล้วไงสองร้อย
ไม่ได้ไม่งั้นไม่เจอโรงพัก เมื่อกี้พี่พี่ผู้ชายพูดเท่าไหร่ อ่าเอามา ร้อยห้าสิบ
โอ้โห นี่นะครับจำไว้นะครับป้ายทะเบียน

โรงพยาบาลวิภาวดีซึ่งห่างจากดอนเมืองนิดเดียว
ก็เส้นเดียวกันวิภาวดี วิภาวดี
นี่เรียกริมถนนหน้าสนามบิน
หรือว่าหรือว่าอยู่เรียกจากรถที่เขาต่อคิวกันในสนามบิน
ผมคาดกันว่าเรียกจากที่ต่อคิวมา
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้มีผู้หญิงนั่งมาด้วย
แต่สักพักหนึ่งพอขึ้นรถปุ๊บมีผู้หญิงขึ้นมาด้วย

ตอนแรกเขาก็คิดว่าต้องตามมิเตอร์แหละอย่างนั้น
นะฮะแต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยเราไม่มั่นใจนะ
ว่าเขาไปเรียกตามคิวในในคิวในอาคาร
หรือว่ารถแท็กซี่ที่จอดอยู่ด้านหน้าอาคารนะ
คือก่อนขึ้นเนี่ยผู้โดยสารไม่ทราบก่อนใช่ไหม
ว่าคันนี้เขาจะเหมาแปดร้อย

คือผู้หญิงคนนี้ ขึ้นไปนั่งปุ๊บ

คงติดรถไปลงด้านหน้าสนามบินหรือเปล่าไม่ใช่
พอขึ้นมาปุ๊บผู้หญิงพูดก่อนเลย
น้องเราไปสมุทรสาครใช่ไหมแปดร้อยนะ

ใช่ขึ้นมาแล้วถึงจะบอกว่าเหมาแปดร้อย
แล้วให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเรียกคือเป็นกระเป๋าอะ
เรียกเก็บเงินอย่างเดียวแปดร้อยบาท
เขาก็ไม่ยอมสิเอาทำไมไม่กดมิเตอร์
ทำไมต้องเรียกแปดร้อยมันก็แพงเกินไปอะเนอะ

ใช่ก็เลยขอลงตรงนี้แต่พอขอลงปุ๊บ
เอามาเลยจะลงใช่ไหมเอามาสองร้อย

เข้าใจนะว่าแท็กซี่ก็หากินลำบากในช่วงนี้นะฮะ
แต่ว่าคือผู้โดยสารเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาภรรยามานั่งเป็นกระเป๋า

แถมให้มาเรียกค่าเหมาเนี่ยไปสมุทรสาครต้องแปดร้อยบาทคุณผู้ชมนะฮะ
สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ
เขาบอกว่าเขาขอลงแล้วตอนแรกจะไม่ให้ลงก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย
แล้วก็จะโทรหาตำรวจฝ่ายผู้หญิงที่มาด้วยก็ไม่พอใจ
บอกว่าด่าเขากับแฟนมาด้วยเรียกเก็บเงินสองร้อยตามคลิปด้วย
เขาบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้นี่ขนาดกลางวันแล้วถ้าเกิดกลางคืนมันจะเป็นยังไง
ทำไมไม่ยอมทำตามระบบกันก็คือเป็นแท็กซี่มิเตอร์ที่มันถูกต้อง
ซึ่งเป็นคนดูแลสนามบินตรวจสอบพฤติกรรมเหล่านี้ด้วย
นี่คนไทยด้วยกันนะแต่ถ้าเกิดต่างชาติอะ

ทำไมแท็กซี่ต้องมีกระเป๋ารถไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่าไปทำแบบนี้เลยเดี๋ยวจะยิ่งหากินยาก

เขาถ่ายทะบงทะเบียนเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ทุบหม้อข้าวตัวเองเลยนะอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่